เอาคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คู่หวานกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับหลุยสก๊อตและนุ่นระมิดา
คุณผู้ชมค่ะเห็นหนุ่มหลุยแบบนี้
ลูกครึ่งแบบนี้ใครจะไปคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยเข้าสู่วงการสายมูแล้วคุณ

ใช่คืออย่างนี้นะคะที่เข้าสู่วงการสายมู
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาอยากจะมีเบบีเต็มคนแล้วล่ะค่ะ
คือแต่งงานกันไปได้สองปีกว่าแล้ว
หลายคนก็เลยลุ้นนะเนาะว่าอยากจะเห็นหลุยน้อยนุ่นน้อย
เมื่อวานนี้เจอพี่หลุยค่ะก็เลยขออัปเดตกันหน่อย
คือเป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยานะที่มีชีวิตครอบครัวราบรื่นชิล
ล่าสุดค่ะเขาควงคู่กันออกคลิปหวานเดินขึ้นดอยภูสอยดาว
นี่ค่ะดูเลยนะดูจากรูปที่ลงแล้วก็เขียนแคปชั่นหยอดคำหวานให้หลายคนได้อิจฉา
แต่เอ๊ะหลายคนก็สงสัยนะว่าพี่นุ่นเนี่ยเดินขึ้นเขาแบบนี้
หรือว่าข่าวลือที่ว่าตั้งท้องเนี่ยมันไม่จริงหรือเปล่าค่ะ
แต่ยอมรับว่าเรื่องที่นุ่นถอนตัวจากละครเนี่ยก็เพราะว่าต้องการให้พักร่างกาย

ว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็บอกแบบเขินด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยซ้อมมีน้องอยู่

ที่สำคัญคู่นี้เนี่ย

ตระเวนไปมูเตลูขอพรเรื่องลูกอยู่หลายที่เลยล่ะค่ะ

ถอนตัวจากละครอาจจะเป็นเหตุผลอื่นมากกว่านะ
แต่ว่าสำหรับเรื่องท้องตอนนี้ก็คือยังครับ

ครับ แต่ก็ยังรอลุ้น ยังรอรอ

ก็คือมีความรู้สึกว่าเราเองก็ต้องมูด้วยนิดนึง

ถ้าเราสุขภาพดีลูกเดี๋ยวเขาก็มาเอง

ก็คือผมจะเป็นคนวาง timing ในในระยะยาวนิดหนึ่งให้ไม่เป็นการกดดัน ค่ะ ค่ะ มันก็ดีนะ เพราะ ว่าผู้หญิงอะเวลาโดนกดดันมากๆเนี่ย ความเครียดมันก็ทำให้มีลูกยากได้เหมือนกัน อันนี้เรื่องจริง อืมจริง
คุณผู้ชมก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันไปก่อน